แซ่บจริงอะไรจริงนะคุณนะ แซ่บเบอร์แรงมากเลยนะคะ
ครั้งนี้แฟนของชมพู่จะได้เห็นคันสวยอายุห้าเดือนกว่าของคุณแม่ชมแบบชัดเจนเต็มตานะคะ
มาในชุดออกกำลังกายสุดแซ่บนะผมจัดเต็ม
โดยมีว่าที่คุณยายของน้องแฝดร่วมเฟรมกับลูกสาวอย่างใกล้ชิดก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นอบอุ่นนะคะ
เจเนอเรชั่นจริงคุณยายคุณแม่แล้วก็เบบีด้วยนะคะครบเลยน่ารักมากค่ะ
นับถอยหลังอีกเพียงแค่ไม่ถึง สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นก็จะได้ เห็นเบบีตัวน้อยแล้วนะคะ ใช่ค่ะ